ร้องได้ให้ล้าน
อยู่ในสวนลำไย คอยจะจนกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไม น้องใหญ่ไม่มา

มูลค่าสองหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สอง คอยนวลที่สวนลำไย

คุณออสโฟเอสนั่นเอง

จะเอาเงินสองหมื่นไปทำอะไร?

พี่ตุ้มเคยมีเงินสองหมื่นไหมพี่ตุ้ม

ขอบคุณผัวเลย

ลูกแยกไปอยู่ข้างนอกหลายปียังคะ

ลูกรู้ไหมว่าพ่อแม่ลำบาก
ลำบากอะเนอะ ใช่ให้ไปทีละยี่สิบสามสิบ ทีที
ก็ห้าสิบให้เยอะ ลูกดูแลเราไม่ได้
เดี๋ยวเขาได้ข่าวเดี๋ยวเขาก็มาขอตังค์เขาดูดีนะ
เห็นออกทีวีนี่นะ รู้แล้วอุ้ยพ่อกับแม่มีสองหมื่นแล้วตอนนี้ เขาก็ต้องมา

ก็ต้องให้เขาเป็นพ่อเป็นแม่ บางทีเราไม่มีก็ยังให้เขาเลย
ถ้าจะรู้สึกดีให้มากกว่านี้คือเพลงที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้

มาฟังกันเลยนะครับอินโทรเพลงนี้มาดูเลยว่ามันจะเป็นเพลงอะไร

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
มาเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

จะสู้หรือ

สู้ค่ะ

แผ่นที่หนึ่งนะครับก็คือ
ร้องผิดได้หนึ่งคำ พอหรือเปล่า

ขอให้โชคดีขอให้ได้สี่หมื่นสมปรารถนา
มาถึงเพลงที่สามนะครับ

เพลงพร้อมร้องได้

เพลงมาครับ

ค่ะ เชิญค่ะ
มี
ให้เราเกิดมาแล้วยายต้องให้เจ็บช้ำ
โทษคนดีดูสิเจ้าไม่น่าทา
มันเหมือนเหยียบยำหัวใจให้แหลกเป็นทง
ก็ คืนเดือนเพ็ญฉันเห็น กับตา
เธอควงคู่มา ในคืนวันลอยกระทง
เธอเดินเกี่ยวแขนต่อหน้าแฟนชมยง
ฉันต้องยืนงงปล่อยกระทงเหมือนคนใจลอย

คงคาช่วยพากระทงลูกไป
ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพระยา
ลูกเอาหัวใจ ลูกใส่กระทงลอยมา
ขอวอนแม่คงคาช่วยรักษาหัวใจลูกที

ตินี้ มีบุญและวาสนา
ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที

แล้วคิดว่าเราร้องถูกต้องหมดเลยไหมครับไม่ผิดเลยไหม ถูกครับ เพลงนี้มีความสำคัญ

ความเหนื่อยยากลำบากไม่สามารถทำลายความรักได้เลย
กอดคอกันไว้เลยผัวเมียจ๋า

หรือว่าร้องผิดครับ
มาถึงเพลงที่
สามนะครับ เพลงนี้มูล
ค่าสี่หมื่นบาท
คุณเป้า ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะ

รถพ่วงข้างได้แน่นอนเดี๋ยวจองไว้เลยนะครับเอาเงินไปมัดจำไว้เลยนะฮะ
สันติดวงสว่างนะครับฝากใจใส่กระทง
แล้วที่สุดยอดก็คือคุณเป้าคุณเป้าร้องไม่ผิดเลยแม้แต่คำเดียว
มี คนเก่งทำสำเร็จนะฮะเป็นไง เป็นไงพี่ตุ้มตอนที่บอกว่าร้องได้หันมาขอบคุณหนูเลย
ขอบคุณหนูทำไมต้องขอบคุณผัวนู่น
ผัวเราเก่งไหมล่ะผัวเราเก่งไหม

อยากบอกอะไรผัวบ้างเลยได้สี่หมื่นแล้วนะ
ดีใจค่ะที่ตาทำได้

นะคะเกมยังดำเนินต่อค่ะกับสองตัวช่วยที่เหลืออยู่
แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้ว คุณเป้ายังมีสิทธิ์นะครับ
เพราะคุณเป้ายังไม่ได้บอกผมว่าหยุดหรือคุณเป้าร้องผิด
ก็แข่งไปเรื่อยจนกว่าจะครบสิบเพลง อยากให้คู่นี้เขาได้ไปอีก
เพราะฉะนั้นมาเป็นกำลังใจให้ในครั้งหน้านะคะ
มาเป็นกำลังใจให้คุณเป้าและคุณตุ้มได้นะครับในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาดีแบบนี้นะครับสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ดีใจด้วยนะพี่ตุ้ม ร้องได้ให้ล้าน
วันนี้ดีใจมากครับที่ทำเป้าได้เงินสี่หมื่น
อยากจะได้ทำเยอะมากกว่านี้อีกเพื่อจะได้นำเงินมารักษา
ภรรยาและก็ตัวของผมด้วยช่วยเป็นกำลังใจ
มาเชียร์ผมให้มากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ในชีวิตของเราอยากกินอะไรมากที่สุด อยากกินข้าวหอมมะลิครับ
ไม่ได้สัมผัสมันมานานแล้ว ครับกินแต่ข้าวท่อน
ก็คือทุกวันนี้ทานข้าว เอาไว้เลี้ยงไก่ไหมเอาไอ้ข้าวท่อนเนี่ย
เลี้ยงไก่ ถ้าสมมุติเนี่ยได้ตังค์แล้ว
ลูกดูอยู่เลยแล้วมาขอให้ไหม